ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสายอะไรที่มันยุ่งเหยิง
แล้วนี่ทำไมทำไมไม่คุยกันก่อนสร้าง

ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสะพานลอย
หรือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเสาแบบนี้
นี่ค่ะเสามันโผล่ขึ้นมากลางสะพานลอย

มาหมดเลยคือสะพานลอยจะก่อสร้าง
อ้าวก็จะก่อสร้างตรงนี้ ทำไมอะ เออ
เสาไฟสายสื่อสารก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่

แล้วพอแต่ละคนแต่ละฝ่ายทำไม
ทำไมมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมถามเลยว่าพิกัดนี้อยู่ตรงไหนอยากรู้เหลือเกิน

เอาภาพมาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความ
บอกว่าของเขาแรงจริงจะกล้าขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นตอนฝนตกนี่มีดูดแน่

ชาวบ้านเอาตรงนะเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้สายนั้นน่ะ
มันคือสายสื่อสารหรือว่าสายไฟหรือว่าสายอะไร
แล้วในโพสต์ยังบอกว่าอุตส่าห์ดีใจ

หลายคนเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลย

นี่เป็นโครงการของแขวงทางหลวงชนบุรีที่สอง
การขยายถนนสุขุมวิทย์เนี่ยนะคะแล้วก็สร้างสะพานลอยในจุดชุมชน

คือทางกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมประธานกองทัพเรือ
เขายังไม่ได้ย้ายแนวเสาไฟออกจากแนวก่อสร้างตรงนี้ไง
ภาพมันก็เลยกลายมาเป็นเสาไฟทะลุขึ้นมาตรงนี้

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ
อยู่ระหว่างการหาผู้รับจ้างย้ายเสาไฟต้นนี้
เอ้าทำไมถึงไม่ย้ายก่อน
ทำไมคือไม่ทำไปพร้อมกันเนอะ
รู้อยู่แล้วล่ะว่าเสาไฟเสาสายสื่อสารมันยังอยู่ตรงนี้
ทางสะพานลอยก็ไปคุยกับเขาสินะว่าเรากำลังจะสร้างแล้วนะ

แล้วเสาไฟยังไม่ย้ายออกไปคนที่เขามาขึ้นสะพานลอยเขาก็กลัวไง
และอีกอย่างพอสร้างเสร็จแล้วพอใช้งานแล้วมาย้ายกัน
ก็มันก็เหมือนทำงานใหม่อีกรอบหนึ่ง

จริงนะคุณคือถ้าเกิดว่าแบบมาย้ายตอนหลัง
มันก็ต้องทุบมันก็ต้องทำอะไรใหม่ตรงนี้อีกอะค่ะ

หน่วยงานทั้งสองหน่วยงานชี้แจงกันซะหน่อยนะ
ว่าหลังจากนี้จะทำอะไรอย่างไร

จะได้ไม่ต้องมาซ่อมมารื้อมาทำอะไรใหม่กันอีกนะครับ

และประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกัน
หน่วยงานไม่คุยกันเลยไม่อ่านไลน์ในกลุ่มเลย

ชาวบ้านร้องเรียนมาครับสายไฟหรือว่าสายสื่อสาร

กลัวจะเกิดเหตุไฟไหม้ไฟช็อตคุณ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูหน่อย
เพราะบางสายไม่ได้ใช้แล้วด้วยซ้ำ

ที่พื้นที่หมู่เจ็ดที่อำเภอศรีมหาโพธิของปราจีน

มันพันทั้งข้างบนแล้วมันก็ลงมาถึงข้างล่างด้วยนะคุณ

จนมีจนมีเศษแบบมีต้นไม้อะไรอย่างนี้มีเศษย่าอะไรก็ขึ้นแล้วอะค่ะ
เถาวันเถาเวิร์น เถาวันเออใช่แล้วชาวบ้านเขากลัวไง

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีไฟไหม้มาแล้วด้วยรอบนึง
แล้วสายมันก็ถูกปล่อยเอาไว้ลงมาถึงพื้นแบบนี้ค่ะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบเก็บ

เพราะว่ามันระโยงระยางอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละ
แล้วไฟมันเคยไหม้แล้วไงผมไม่อยากให้มันเกิดไฟไหม้ขึ้นอีก
ที่ผู้ชายคนนี้ชี้ให้ดูเลยนะ

นี่พี่เขาพูดเสียงดังฟังชัดเสียงแข็งเลย

เก็บสายเคเบิ้ลที่ทิ้งระโยงระยางไว้ข้างบ้านเหล่านี้หน่อยครับ
งั้นเดี๋ยวไฟไหม้เมื่อไหร่ผมไม่รู้ตัวนะครับ
นอนหลับอยู่อยู่ไฟไหม้พี่รับผิดชอบหรือเปล่า

สัตหีบชนบุรีกับศรีมหาโพธิปาจีนบุรี
ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่ายังมีอีก
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์ส่งเข้ามาหน่อยค่ะ
ว่าที่ไหนจุดไหนที่ยังต้องการการแก้ไขอยู่บ้าง

แต่พี่เขาร้องเรียนจริงเลยบอกโอ้โหผมกลัวเหลือเกิน

ทุกครั้งที่ดิฉันอ่านข่าวนี้หน้าของรัสเซลโคเนี่ยลอยขึ้นมาทุกที่เลยคุณ
นะฮะโอ้ก็ Thailand only นะ